คือตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังเดินมาถึงจุดที่จะเรียกว่าเป็นทางตันแล้วก็ได้
แล้วก็ติดกับตัวเองจากสิ่งที่ตัวเองได้สร้างขึ้นมาเองทั้งหมด
ตั้งแต่กรณีที่ไปประกาศแยกตัวจากพรรคก้าวไกล
ซึ่งอันนี้มันทำให้คนรู้สึกเสียใจผิดหวังมากมาย
แต่ประเด็นตรงที่เขาออกมาบอกว่าเขาจะไม่ไม่ไม่ร่วมกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว
ตรงนี้ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะไปจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองที่อยู่อีกซีกข้างหนึ่ง
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ ทำให้เขาเอง จะต้องนำเสนอสิ่งที่ เป็น สิ่งที่เขาเคยได้บอกไว้แล้วก่อน

ไม่มีลุงเนี่ยเขาก็เขาก็เสนอแล้วก็ไอ้เรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะคะ
อย่างที่คุณจตุพรบอกว่าเขาก็บอกมา ไม่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งตอนนี้แชร์กันเยอะมากเลยนะคะ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองคุณเศรษฐาก็พูด แล้วก็คุณชัยเกษมทำเป็นเอกสารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ
ว่าเรื่องนี้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองจะต้องมีการแก้ไขในรัฐสภา
งั้นแปลว่าแคนดิเดตสามคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้รั่นไว้แล้วว่าจะแก้หนึ่งหนึ่งสอง
อ่าแล้วทีนี้พอมาถึงตรงนี้หลังจากที่ประกาศว่าจะไม่สังคกรรมกับพรรคก้าวไกล
ครับ ทีนี้ ตอนที่ไปคุยเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็เอามาอธิบายกับสาธารณะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยบอกเลยว่าให้เขาลดหนึ่งหนึ่ง
แต่บอกว่าเลิกเลย คือไม่เคยขอให้เขาลดหนึ่งหนึ่งสองเลยนะคะอ่าอันนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนสงสัยว่าหรือจริงๆเขาไม่ได้อยากจะได้ก้าวไกลตั้งแต่ต้นแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาไม่เคยที่จะให้ข้อมูลที่มันมีลักษณะของการเจรจาต่อรองหรืออะไรกันเพิ่มตรงนี้ลดตรงนั้นไม่เคยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ขอเรื่องนี้พรรคก้าวไกลเป็นคนออกมาพูดแล้วก็หลายคนพูดตรงกันว่าเขาไม่ได้ขอแล้วประการต่อไปที่น่าสนใจก็คือว่า
พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะก็แทนที่จะบอกจะขอให้พรรคก้าวไกลเนี่ยโหวตให้ เมื่อแยกกันแล้ว จะใช้ข้ออธิบายว่าปิดสวิตช์สวหรือปิดสวิตช์สามปหรืออะไรก็ตาม แต่ปรากฏว่าไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอให้โหวตให้ ให้เป็นเอครับ บอกว่าให้เป็นเอกสิทธิ์ ของก้าวไกล กสิทธิ์ซึ่งตรงนี้ทำให้คนสงสัยมา
เลยนะคะว่าถ้าเราไม่ได้ตกแมปเนี่ยนะคะ คณิตศาสตร์ตรงเนี้ยสองร้อยหกสิบเนี่ย ที่ที่เขาไปรวบรวมเสียงต่างๆมาได้เนี่ย ถ้าเผื่อว่าไปรวมกับของก้าวไกล ร้อยห้าสิบเอ็ด อ่าวันนี้มันสี่ร้อยกว่าเลยนะคะ มันไม่ต้องผ่านสวไงฮะ แครับ อ่า มันจะโหวตนายกได้ทันที อ่า ต่ทำไมเขาไม่ต้องการเสียงตรงนี้ เขาไม่ต้องการเสียง ของก้าวไกลนะ คะ อ่า เขาสามารถสองถ้าสมมุติว่าสองห อ่านี่ แบบนี้ ใช่ไหมฮะ อ่า
แต่เขาไม่ขอแล้วเขาก็ไม่ไม่ไม่ไม่ใส่ใจด้วยครับแต่เขากลับไปบอกว่าถ้าเก้าไกรมาโบสถ์ให้เนี้ยอืมมันจะทำให้สอวอเนี้ยระแวงหรือพักร่วมเนี้ยระแวงอ่าแปลว่าเขาอยากจะได้เสียงของสอวอร้อยกว่าเสียงอันนี้มาแล้วถ้าเขาจะได้เสียงสอวอมาได้ยังไงถ้าเผื่อว่าเขาไม่ได้เอาพักสองลุงเข้ามาร่วมอ่าคุณ
แล้ววันนี้เราฟังดูจากการอภิปรายในสภาก็เริ่มออกอาการแล้วเห็นไหมคะ เริ่มออกอาการแล้วว่าเขาสวเขาจะไม่โหวตให้ เออ
เขาจะพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติของคุณเศรษฐาที่กลับมาดูในเรื่องจริยธรรมอะไรต่ออะไรเนี่ย ครับ
แปลว่าอะไรฮะแปลว่าสิ่งที่เพื่อไทยเองเนี่ย
กำลังปูทางว่าเขาต้องเข้าไปโหวต นายกในสภาเนี่ย
เขาอยากได้เสียงของสวแล้วถ้าเขาจะเอาเสียงของสวเนี่ย
เขาจะต้องไปเอาสองพรรคลุงของเขามาร่วมใช่ไหมคะ อ่า
สองพักลุงต้องมาร่วมอันนี้แปลว่าอะไร
เขาปิดทางก้าวไกลไม่ต้องมาโหวตให้แต่เขาต้องการเสียงของสว
นั่นแปลว่าเขากำลังจะเปิดทางไปสู่การร่วมของสองพรรคหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ